เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบเก้าศพนะฮะไม่รวมคนร้ายนะ ค่ะ
ถ้านับคนร้ายก็สามสิบแต่เอาเฉพาะประชาชนเนี่ยคนร้ายเนี่ยตัดออกไปเนี่ยยี่สิบเก้าศพ
ชาวโคราชได้ไปร่วมกันจุดเทียนวางดอกไม้
แสดงความอาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของห้าง Terminal Twenty One ที่โคราชนะครับ
เราจะไปติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
คุณผู้ชมครับห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจัดกิจกรรมไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่วันนี้จังหวัดนครราชศรีมามีการเปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือเยียวยาทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นครับ
นี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของเหตุสลดใจที่เกิดขึ้น
โดยทุกคนต่างร่วมกันจุดเทียนไข่คนละหนึ่งดวง
เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการไว้อาลัย
เขียนข้อความส่งต่อความรู้สึกให้กับผู้เสียชีวิต
และให้กำลังใจผู้ที่รอดชีวิตและบาดเจ็บในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานต่างถือดอกไม้มาวางไว้เป็นสัญลักษณ์
เขียนข้อความลงบนกระดาษด้วยความที่โศกเศร้าและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
โดยทางห้างจะจัดพื้นที่ให้วางดอกไม้และเขียนข้อความให้กำลังใจ
จนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้
และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ทางห้างจะมีการเปิดให้บริการตามปกติด้วย
หนึ่งในผู้ที่มาร่วมกิจกรรมไว้อาลัยบอกกับผมนะครับว่า
ตัวเองติดตามข่าวสารมาตลอดและไม่คาดคิดว่าจะมีการสูญเสียมากมายถึงเพียงนี้
และชาวโคราชเราไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ตัวเองจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อกำลังใจให้กับชาวโคราชได้เข้มแข็งโดยเร็วที่สุด
และขอไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่สละชีวิตตัวเอง
เพื่อช่วยเหลือชาวโคราชด้วย
ฟังเสียงชาวจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ผมเป็นคนโคราชนะครับเนาะเราสะเทือนใจที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็ติดตามข่าวสารตลอด ไม่ได้นอนทั้งคืน
เห็นแล้วยังแบบว่าเสียใจน้ำตาไหลเพราะว่าวันนั้นจริงแล้วจะมาที่นี่ด้วย
เราก็ยังคิดว่าถ้าเวลาห้าโมงครึ่งถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะรอดไหม
อันดับแรกก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้ชาวโคราชเข้มแข็ง
คือ ทุกครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็ วีรบุรุษทั้งสองท่านนะฮะที่ที่ให้การช่วยเหลือ พี่น้องชาวโคราช ให้กำลังใจ
นอกเหนือจากกิจกรรมไว้อาลัยแล้วพระศรีหราชสมาจารย์มุนีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมกับสวดมนต์ที่บริเวณด้านหน้าห้างโดยบทสวดนั้นเป็นบวชมนต์เพื่อให้กำลังใจกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
ให้มีสติและมีความมั่นคงไม่ประมาทในการใช้ชีวิต

เพื่อบอกดวงวิญญาณทุกดวงที่เสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ
เป็นการบอกหนทางให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
เหนือจากนั้นครับพระสงฆ์ยังประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
และพรมน้ำมนต์ทุกจุดที่มีผู้เสียชีวิตในบริเวณห้าง
เพื่อให้ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นได้กลับไปสู่พบภูมิที่ดี
ยังไม่อยากให้มีการอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันด้วย
คุณผู้ชมครับทางจังหวัดนครราชศรีมาวันนี้ได้เปิดบัญชี
ให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนั้น
ร่วมกันบริจาคเป็นทุนสำหรับช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติม
ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี
ชื่อบัญชีผู้ประสบเหตุ Terminal Twenty One โดยจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเงินทั้งหมดที่มีผ่านการบริจาคนั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันครับ ครับขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์บุญนินครับรายงานสดมาจากนครราชสีมานะครับ
ผู้ชมครับ หมายเลขบัญชีนะครับที่ท่านต้องการช่วยบริจาค
ช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บหรือญาติของผู้ที่เสียชีวิต
นี่เป็นบัญชีอย่างเป็นทางการเลยนะครับของทางจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
หน้าจอเนี่ยครับท่านผู้ชมครับท่านจดไว้หรือใช้โทรศัพท์มือถือของท่าน
ถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับหมายเลขบัญชีอย่างที่ท่านเห็นครับ
เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ เลขที่บัญชีคือ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นหมายเลขบัญชีนี้เป็นบัญชีอย่างเป็นทางการของทางจังหวัดนะฮะ ค่ะ
ถ้าท่านเห็นบัญชีอื่นเลขที่อื่นแบงค์ที่ไม่ใช่แบบนี้ชื่อบัญชีแบบนี้
ท่านอย่าไปเชื่อค่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีไอ้พวกที่แบบสวมรอยผสมโรงเกิดขึ้นแน่
เกิดขึ้นมา อ่านี่นะฮะอย่างเป็นทางการแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะขอให้เป็นบัญชีนี้บัญชีเดียว สอบถามทางแบงค์กรุงไทยเขาโดยตรงก็ได้
ค่ะนะฮะก็สำหรับใครที่สอบถามมาก็สามารถดูได้จากเลขบัญชีนี้เลยนะคะ